สวัสดีค่ะเรื่องรอบขอบสนามกับพิชชีวรรณฑรสมกิตรุ่งโรจน์นะคะ
ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นค่ะก็ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีนะคะ
หลังจากที่สามารถป้องกันแชมป์เข็มขัดนะคะซุปเปอร์ฟลายเวทค่ะ
ในการชกกับโรมันกอนเซเลนแล้วก็ชนะน็อกด้วยค่ะ
นายวิศักดิ์สินวังเอกนะคะหรือว่าศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นค่ะ
โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ของสภามวยโลก
เดินทางไปทำเนียบรัฐบาลนะคะเพื่อเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีค่ะหลังจากที่ศรีสะเกษสามารถป้องกันแชมป์ใน
ไฟล์ล้างตานะคะด้วยการชนะน็อกโรมันกอนซาเลส

โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวนะคะว่ายินดีกับศรีสะเกษที่สามารถป้องกันแชมป์โลกได้
วันที่ชกก็ดูอยู่ด้วยนะคะจังหวะที่ต่อยก็รู้แล้วว่าต้องชนะ
หลังจากนี้ขอให้ขยันฝึกซ้อมจะได้สร้างความสุขให้กับคนไทย
และก็อยากให้ตั้งใจเรียนให้จบปริญญาตรีด้วย
โดยการเข้าพบนายกรัฐมนตรีของศรีสะเกดถือเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ
หลังจากเคยเข้าพบครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
และในช่วงเย็นวันนี้นะคะศรีสะเกษก็จะเดินทางมาให้สัมภาษณ์แบบสดๆในเรื่องรอบขอบสนามทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีแฟนๆกีฬาและแฟนๆหมัดมวยห้ามพลาดเลยค่ะ